เราเล่าข่าวไปบ่อยคุณผู้ชมต้องระวังให้มากเลยนะคะ
แก๊งเงินกู้ออนไลน์แล้วพฤติกรรมจะเหมือนเดิมเลยค่ะ
คุณลุงแท็กซี่ท่านนี้โดนไป
คือคุณลุงเนี่ยอยากจะหาเงินไปจ่ายค่าเช่ารถแท็กซี่
ปรากฏว่าไม่รู้จะไปหาที่ไหนเจอส่งมาส่งข้อความมา
กดลิงก์เข้าไป ชวนให้กู้เงิน ครับ
วิธีการเหมือนเดิมค่ะจะบอกว่าก่อนจะอนุมัติเงินกู้
ต้องจ่ายค่าทำเอกสารก่อนต้องจ่ายค่านั่นค่านี่หลายอย่างเลยค่ะ
กว่าจะได้เงินกู้สุดท้ายคุณลุงแท็กซี่ท่านเนี้ย
จ่ายไปให้กับแก๊งเงินกู้ออนไลน์เนี่ยนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วแก๊งนี้ก็หายเงียบไปเลยจะเป็นแพทเทิร์นเดิมแบบนี้
คุณลุงคือเครียดมากจนถึงขั้นที่จะไปกระโดดสะพานฆ่าตัวตายเลยนะคะ

เมืองดีทั้งเจ้าหน้าที่อาสาทั้งตำรวจปากคลองศาล
ช่วยกันเกลี้ยกล่อมคุณลุงแท็กซี่คนนี้นะคะ
คุณลุงจะกระโดดสะพานกรุงเทพจะฆ่าตัวตาย
เพราะว่าเครียดมากน้อยใจกลัวคดีจะไม่คืบหน้า
กลัวจะไม่ได้เงินคืนเพราะว่าถูกแก๊งเงินกู้ออนไลน์หลอกอะค่ะ
คุณลุงท่านนี้ค่ะค้างค่างวดรถแท็กซี่
แล้วก็จะต้องหาเงินสองหมื่นบาทมาจ่ายหนี้
ก็เลยลองดูในเฟซบุ๊กไปเจอโฆษณาเงินกู้ออนไลน์

ธันวาคมก็เลยประสานขอไอดีไลน์ทำเรื่องติดต่อขอกู้เงิน
ทีนี้แหละทางแก๊งมิจฉาชีพมันเริ่มหลอกเลย
บอกต้องมีค่าเอกสารนะ พันหนึ่งคุณลุงโอนไปให้
คุณลุงก็โอนไปอีกต้องมีค่ามัดจำด้วยนะ
รวมแล้วคุณลุงโอนไปให้มิจฉาชีพ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หลังจากนั้นมิจฉาชีพมันหนีหายติดต่อไม่ได้อีกเลย
ก็เลยรู้ตัวว่าโดนหลอกไปแจ้งความที่สอนอเพชรเกษม

ทางผู้กำกับสนปากคลองศาลก็รับเรื่องเอาไว้
บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยประสานไปที่สอนอเพชรเกษมนะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ประสานทางธนาคารขออายัดบัญชีของคนร้าย
และอยู่ระหว่างรอพยานเอกสารมาประกอบเพื่อติดตามตัวคนร้าย
พอคุณลุงก็ได้รู้ความคืบหน้าของคดีบางส่วน
แล้วก็มีภรรยามาเกลี้ยกล่อมด้วย
คุณลุงก็ค่อยเบาลงใจเย็นลง
ออกจากจุดเกิดเหตุตรงนี้แล้วก็กลับบ้านไป

ทั้งตำรวจทั้งทีมข่าวก็เตือนกันเลยนะคะ
ใครที่อยากจะกู้เงินก็ต้องติดต่อกับสถาบันการเงินที่เชื่อถือได้
เพราะว่ารักษณะมิจฉาชีพที่มาแบบนี้มันมาบ่อย
มันมาบ่อยจริงแล้วพฤติการการหลอกเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนเดิม

ถ้าเกิดมีลักษณะแบบนี้รู้ตัวไว้เลยนะคะว่ามันเป็นการหลอกลวงเป็นแก๊งมิจฉาชีพค่ะ
คือบางคนบอกว่าแหมก็เข้าถึงแหล่งเงินกู้แบบถูกต้องตามระบบมันยากมันช้าอะไรพวกนี้เนี่ย
คือปลอดภัยจริงเนี่ยแต่ว่าเขาแบบเขาอยากได้เร็ว
แต่เร็วท่านก็เร็วแบบชัวร์นะฮะค่ะคือจะไปยืมเขาเนี่ย
แล้วแต่ท่านเลยท่านจะไปเอาดงเอาดอกอะไรเท่าไหร่เนี่ยแต่ขอให้ได้เงินก็แล้วกัน
แล้วต้องใช้หนี้เขาด้วยนะแต่ไอ้แบบที่ว่าส่งมาก่อนเอานู่นนี่นั่นมาก่อนเนี่ยไม่มีทางได้แน่นอน
อันนี้ค่ะเงินกู้ก็ไม่ได้แถมตัวเองยังต้องเสียเงินด้วยนะคะเสียเงินเสียความรู้สึกเสียใจเสียเวลาทุกอย่าง
แต่คุณลุงกลับบ้านแล้วเนาะ สู้ต่อนะครับคุณลุงนะครับ